ฟุบฟิบฟุบฟิบหลุดหงิดมันไส้คนอุ้ยขอโทษค่ะ
ไม่ได้หมายถึงพวกเธอนะถามดวงรู้ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
วันนี้ลีมาดีไม่ได้มันไส้ใครแต่จะมาเตือนด้วยความหวังดี
กับห้าอันดับราศีที่จะโดนมันไส้เดือนพฤศจิกายน
ถ้าอยากรู้ว่าเป็นมันไส้หมูหรือมันไส้ไก่
ก็มาฟังหลีชี้แจงแถลงไขเร็วสิจ๊ะ
อันดับห้าราศีกรกฎ
พี่กรกฎนี้จะเจอคนมันไส้แบบเบาๆคือจะโดนลูกน้องหรือรุ่นน้องที่เด็กกว่ามันไส้
นินค่ะสาเหตุก็เพราะเดือนนี้พี่กรกฎจะทำงานโดดเด่นเกินหน้าเกินตาชาวบ้าน
คนเห็นแล้วอิจฉาจนตารอนอาจโดนกลังแกล้งแบบในละครก็มีสิทธิ์
ทางที่ดีทำอะไรแอบแอบไว้อย่าให้เด่นเดี๋ยวจะเป็นภัยเอาได้นะจ๊ะ
อันดับสี่ราศีกันยกระดับการโดนมันไส้กับพี่กัน
ชาวราศีกันนี้จะโดนเพื่อนสนิทมิตรสหายรุมมันไส้เพราะเรื่องที่ปะติ๋ว
เช่นแอบแกล้งเพื่อนแล้วเพื่อนหม่อนหรือแอบกินข้าวเพื่อนโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องราวอาจจะบานปลายและถูกใส่ไข่ได้
หลีขอแนะนำว่าให้เลิกคบเพื่อนแล้วมาคบกับหลีแทน
หลีสัญญาว่าจะไม่โกรธอิอิ
อันดับสามราศีสิงศ์พี่สิงห์นี้น่าเศร้าเพราะจะโดนคนในครอบครัวมันไส้
เกิดจากญาติห่างที่ไม่สนิทมาเข้าใจผิดแล้วเอาไปฟ้องญาติคนอื่นอื่น
ทีนี้ก็ไปพูดต่อกันจนมันปาก ทั้งทั้งที่เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็ได้
หลีขอแนะนำว่าให้ช่างมันเพราะถ้าเราบริสุทธิ์ใจ
ยังไงความจริงก็จะเปิดเผยออกมาวันยันค่ำเชื่อหลีสิ
อันดับสองราศีพิจิกที่พิจิกนี้น่าสงสารเพราะคนที่มันไส้จะเป็นเจ้านายหรือผู้หลักผู้ใหญ่
ที่คอยขัดขวางไม่ให้ถูกเลื่อนตำแหน่งหรือคอยมาสกัดดาวรุ่ง
หลีแนะนำว่าให้สู้ให้เถียงหัวชนฝาเพราะเดือนนี้พี่พิจิกดวงกำลังขึ้น
และกำลังจะเฉิดฉายทางหน้าที่การงานอย่าให้ใครมาเป็นอุปสรรคได้
สู้นะหลีเอาใจช่วย
อันดับหนึ่งราศีเมษขอบอกเลยว่าพี่เมฆจะโดนมันไส้จากหลีเองค่ะ
เฮ้ย ล้อเล่น เอาจริงละ พี่เนตรนี้จะโดนหมั่นไส้จากใครก็ไม่รู้
อ้าว งงเด้แต่ใครก็ไม่รู้ที่มันไส้นี้จะมา
จับผิดตรวจสอบและใช้กฎหมายในการกลั่นแกล้ง
อาจโดนปรับเสียทรัพย์หรือถ้าซวยขั้นสุดอาจติดคุกติดตารางได้เลยทีเดียว
ระวังให้ดีนะพี่เนธหลีขอเตือน
มาดูชาร์จห้าอันดับที่จะโดนมันไส้กันอีกที
ดูเสร็จก็แชร์เพื่อเรียกร้องความสงสาร เอ้ย ความเห็นใจ
จากเพื่อนเพื่อนกันได้ตามอัธยาศัยนะจ๊ะหลีขอบอกอะไรให้
ว่าถ้าใครจะหมั่นไส้เราก็ให้เขาหมั่นไส้ไป ถ้า เราไม่ได้ทำอะไรผิด Okay.
แต่ถ้าทำผิดก็เตรียมตัวโดนมันไส้ได้อิอิ
ยังไงก็ระวังตัวทำตัวน่ารักเข้าไว้นะทุกคน
สำหรับวันนี้ลีลาไปก่อน สวัสดีมีชัย I love you.